ตอน ตีเท่าไหร่ นี่ ตีสี่ จ้ะ

หรืออาจจะมีคนอยู่ในรถด้วย นี่นี่ นี่ บึ้ม
นี่นี่นี่

มันไปชนยังไงมันมันเพื่อ ปิกอัพน่ะมันวิ่งมายังไง
มันเพื่ออะไร ไอ้สิ่ง ครับ
แต่ละคนเจ็บคนหนึ่งนะผู้ชายนะ เออ นี่คนล้ม พี่ครับเมาครับนะคนเมาอยู่เลย
ใช่ไหม คนสองคนนอนอยู่ ทางซ้ายสุดกับผู้หญิง ลุกอยู่นะเออ ขนาด มันมาจอดอยู่ริมซ้ายใช่ไหมวิ่งมาอย่างนั้น
เออ ผู้หญิงนั่นน่ะคัน
นั่นน่ะ แต่คนนี้ทำไมแอ่งแว่งเลยเนี่ย อ้าวไอ้ไอ้คน

ขาวนี่ เสื้อ เทานี่ แต่เนื้อได้ เสื้อ
ลงมา ยืนเท่าเอวนั่นนั่นแหละเอามือจ้องนานน่ะ
ก็นั่นแหละออกมาจากรถวิ่งเอา ตีสี่ เดินไป
ตูนะเนาะ อืม จับไว้ละ
แล้วอะไรคะ แล้วขิง แต่ใส่

เสือดำๆใน พวกไหน เออพวก ทันเดอร์เลส กาดของ

มาอ๋อยืนคุย กันก่อน จากกาดนั่นเลยนี่นะ

เก๋งคันนี้ ระหว่าง ยืน เออ รถเก๋ง เขาจอดไง
ระหว่างยืนคุยกันอยู่
นี่มาเสยเลย เป็นข่าวเป็นข่าว จากที่คุยกันก็รีบมาฟังจาก คนขับรถปิกอัพ